ตามกันต่อนะคะเรื่องของโควิดค่ะคุณผู้ชม
ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้ทำใจดีนะ
เป็นภาพที่บีบหัวใจเหลือเกินโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
หนูน้อยวัยยี่สิบเจ็ดวันฟังไม่ผิดค่ะ
คลอดมาได้เพียงยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้นอายุยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย
ติดโควิดติดโควิดจากคุณยายที่เลี้ยงนะคะ
สุดท้ายแล้วแม่ต้องอุ้มน้องส่งให้เจ้าหน้าที่
เพื่อพาไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีคิ้วค่ะ
ลืมตามาดูโลกได้ไม่กี่วัน
ติดโควิดนึกถึงว่าถ้าเป็นลูกเราถ้าเป็นหลานเรานี่ใจสลายเลยนะคะ
รู้แหละว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ดูแลเป็นอย่างดี
แต่น้องเพิ่ง๒๗วันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
นี่ชาวเน็ตดูคลิปนี้แล้วบอกว่าเป็นคลิปที่บีบหัวใจสุดฉันอยากจะร้องไห้เลย
เป็นเฟซบุ๊คของ เจ้าของที่ชื่อว่าคุณสุวรรณบุญพันธ์นะคะ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีคิ้วค่ะของจังหวัดนครราชศรีมา
น้องอยู่ที่ตำบลหนองย่าขาวอำเภอศรีคิ้วโคราช
พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีคิ้วแล้วก็เห็นไหมคะ
บริเวณรอบบ้านเนี่ยมีการกั้นเชือกไว้รอบบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ
ญาติเองก็มีการนำข้าวของเครื่องใช้มาส่งให้กับเจ้าหน้าที่
ส่วนแม่แม่นี่สุดยากที่จะทำใจมากค่ะ
ต้องอุ้มลูกน้อยของตัวเองพรากจากอกส่งให้เจ้าหน้าที่
ขึ้นรถลาไปขับออกไปจนลับสายตาค่ะ
เพราะว่าผลของแม่เนี่ยออกมาเป็นลบนะคะ
เพราะฉะนั้นแม่ไม่สามารถตามไปดูแลน้องได้

แต่แม่ต้องอยู่กักตัวเองที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
เพื่อจะต้องรอต่อว่าแม่จะติดเชื้อหรือเปล่า
เพราะว่าคนใกล้ชิดแม่ติดเชื้อโควิด๑๙
นั่นก็คือคุณยายที่ดูแลน้องก่อนหน้านี้

ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ทีนี้พอภาพนี้ออกไปโซเชียลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ

น้ำตาคลอส่งกำลังใจไปให้คุณแม่ท่านนี้นะคะ
คุณแม่รับกำลังใจจากเราสามคนด้วยนะคะ